เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
มีสาเหตุมาจากชาวไทยมุสลิม ต้องการที่จะมีอิสระในการปกครองตนเอง
ก็เลยเกิดเป็นขบวนการแบ่งแยกดินแดนขึ้นค่ะ
ซึ่งตระกูลโตมีนามักจะถูกเชื่อมโยง
นำมาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ
เห็นจากหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาพอเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้น
ก็มักจะมีการเชื่อมโยงไปที่ตระกูลโตมีนา
เพราะว่าชื่อของฮายีสุหลงนั้นเคยต้องถูกตัดสิน
ให้เป็นกบฏตามกฎหมายลักษณะอาญาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณอุบลรัตน์นวลเนียมค่ะ
เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้น
เคยถูกตัดสินให้เป็นกบฏตามกฎหมายลักษณะอาญามาตรา
ในฐานะประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี
ได้ยื่นข้อเรียกร้องต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และพลตรีหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์จำนวน เจ็ด ข้อในปี สองพัน
หนึ่งในเจ็ดข้อที่เรียกร้องข้อที่สำคัญที่สุด
ที่อายีสุหลงถูกมองว่าต้องการแบ่งแยกดินแดนคือข้อแรก
ที่ขอให้แต่งตั้งบุคคลหนึ่ง ซึ่งมีอำนาจเต็มมาปกครองในสี่จังหวัด
คือปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสตูล
ให้มีอำนาจที่จะปลดระงับหรือยกย้ายข้าราชการได้
บุคคลผู้นี้จะต้องถือกำเนิดในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งของสี่จังหวัด
และจะต้องได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนในสี่จังหวัดนั้น
แต่การพิจารณาของศาลในครั้งนั้น หะยีสุหลงรอดทุกข้อกล่าวหา
แต่กลับโดนข้อหากบฏเนื่องจากเขียนจดหมายถึงตะกูมุยาฮิดิน
เหตุที่โดนนี้เพราะฮะยีสุหลงทำหนังสือ ไปถึง ลูกของสุลต่านปัตตานีองค์สุดท้าย
ชื่อตังกูมหายิดิน เล่าให้ฟังว่าเวลานี้ไทยปกครองปัตตานีแย่มาก
ทารุณโหดร้ายนะบรรยายบรรยายความจริงอะแต่ว่าศาลอยู่กรุงเทพ
ผู้ปรึกษาอยู่กรุงเทพไม่เคยมาตรงนี้ ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ศาลถือว่าหนังสือที่ให้สุรงไปเขียนถึง ตึงกูมหายิดีเนี่ย
หมิ่นประมาทรัฐบาล ฉะนั้นปัญหาประมาทรัฐบาลก็ผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสี่
คือกบฏ ตรงนี้อริยสงฆ์กบฏโดยกฎหมาย
ไม่ใช่กบฏพฤติกรรมกบฏพระเยที่เดินไม่ใช่
หลังศาลตัดสินให้ฮายีสุหลงรับโทษจำคุกในปี สองพัน
หลังจากพ้นโทษในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาได้กลับบ้านที่จังหวัดปัตตานี
และก็ได้หายตัวไปพร้อมลูกชายคนโต คือนายอามัดโตมีนา
หลังจากนั้นไม่กี่วันก็พบศพของฮายีสุหลงลอยมาตามลำน้ำยะลา
การตายของฮายีสุหลงและลูกชายยังเป็นปริศนา
ซึ่งได้เขียนคำนำด้วยตัวเอง
ตำหนิเจ้าหน้าที่รัฐว่าเป็นต้นเหตุของการตายครั้งนี้

ฮายีอามีนถูกจับในข้อหาแบ่งแยกดินแดน
แต่เมื่อสารพิจารณาถอนฟ้อง
ฮาเยียมีนก็ได้ลี้ภัยการเมืองไปอยู่ที่มาเลเซีย
ผมเป็นปุถุชนธรรมดามนุษย์ธรรมดาเหมือนท่านนั่นแหละ
ไม่ใช่พระอิฐพระปูนความรู้สึกแค้นในใจมีแน่นอน
แล้วจะให้ผมทำยังไง แค้นให้ทำยังไง
ก็กระบวนการวิทยาดินแดนก็มาหาผม
ขอร้องให้ผมเข้าป่าไปแก้แค้น
หลายขบวนการ ก็ไม่เอา

คุณเปิดพรรคใต้ดินนะสู้สู้ไป
ผมต่อสู้ทางรัฐสภา
ก็ไม่เห็นแปลกอะไรแล้วอย่ามาก้าวก่ายกันนะ

เขาฆ่าพ่อฆ่าอะไรทำไมทนอยู่ได้อะ
ต่อมาในช่วงของนายเด่นโตมีนาเอง
ก็ได้มีการเรียกร้องให้ปัตตานีได้ปกครองตัวเองมาโดยตลอด
จึงมักจะถูกเพ่งเล็งจากภาครัฐ
อย่างเช่นกรณีการปล้นปืนและเหตุการณ์มัสยิดกรือเซะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายเด่นก็ถูกทางการมองว่า
เป็นผู้นำในการก่อความไม่สงบ เป็นบุคคลที่เป็นอันตรายต่อแผ่นดิน
ก็ว่าเหตุการณ์ที่กิเซะนะ เพราะต้องการฉลองฉลองวันเกิดของนายมัน
คนที่ฉะนั้นคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ยทางราชการมั่นใจแล้วว่าเป็นอันตรายต่อแผ่นดิน
ถ้าจับไม่ได้นะก็ต้องทำแบบสมชาย
เพราะสองกำนันคนหนึ่ง กำนันโต๊ะเด้งกำนันอนุพงศ์
ซ้อมเอาทารุณมากเลย ให้ให้การว่า ผู้อยู่เบื้องหลังปล้นปืน
ก็มีในเด่น อาริเพน และงูดินสามคน
ซ้อมก็ทนไม่ไหวสุดท้ายก็ยอมรับ
จนกระทั่งวันนี้ เทปอันนี้
พวกฝ่ายมั่นคงบางคนนะยังใช้ประโยชน์อยู่
นายเด่นยอมรับว่าทุกวันนี้ประชาชนที่คิดแบบนี้ยังมีอยู่
ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าการแบ่งแยกดินแดนไม่ใช่คำตอบ
ขณะเดียวกันฝันร้ายของตระกูลโตมีนาอาจจะยังคงอยู่ต่อไป
ตราบใดที่ความคิดแบ่งแยกดินแดนยังไม่หมดไปจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อุบลรัฐ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน